ปตทสานต่อพลังความดีร่วมกับทีวีบุรพาเผยแพร่ภารกิจเครือข่ายจิตอาสาทั่วประเทศ
ผ่านคนมันพันอาสาเป็นปีที่สองพร้อมขยายภารกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสในสังคม
ร่วมดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายเทวินวงวานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทปตทเผยว่า
นอกจากเดินหน้ากิจกรรมเพื่อสังคม ปตทหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจและสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเป็นผู้ให้
เริ่มด้วยภารกิจรักลำคลอง เก็บขยะที่คุ้มบางกระเจ้าสมุทรปราการ สร้างบ่อน้ำให้เลียงผาที่ลพบุรี
โดยมีนักแสดงอย่างหวานหวานอรุณภาและโนตวัชรบูรณ์ร่วมเป็นจิตอาสา
เป็นกระบอกเสียงในการสร้างเครือข่ายให้กว้างขวางมากขึ้น
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน คนมันพันอาสามีเครือข่ายรวม สี่สิบหก กลุ่ม ใน สามสิบสอง พื้นที่รวม ยี่สิบสี่ จังหวัด